ไปถึงเรื่องราวของงูเงี้ยเขี้ยวขอกันบ้างคุณผู้ชม
เล่ากันทุกวีทุกวันเรื่องของงูนะ
ตกอกตกใจเพราะว่าขนาดมันใหญ่มากใช่ไหมคะ
งานนี้คุณผู้ชมคนที่ไปเจอบอกโอ้โห มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ขนาดไหนล่ะคุณผู้ชมไปดูเองเลยค่ะ

อีกตัวอยู่ไหนอะ
มันงูอะไรล่ะคุณชนะงูงูเนี่ยเป็นงูที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะ

อนาคอนด้าเหรอมันใหญ่เนอะ คือเขาบอกว่าวัดออกมาแล้วนะห้าเมตรคุณผู้ชม นี่ดิฉันว่ามันอาจจะเป็นช่วงเวลา ห้าเมตร

กินอะไรเข้าไปอีก นี่อย่าบอกนะนี่ยังไม่ได้กินอะไรเข้าไปอะ
ดิฉันว่ากินไปเยอะแล้วแหละ มันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก ถ้าไม่กินอะไรเลยมันคงผอม มันอวบมากเลย เออเนี่ยคุณผู้ชม
น่าตกใจจริงแต่ที่จุดที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือบริเวณด้านหลังโรงเรียนศรีวิทยาหมู่สิบสี่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา เจ้างูตัวนี้นะคะถูกพบโดยคุณสัญชัยยอดใจ

อายุสามสิบหกปี คุณสัญชัยบอกว่าเห็นมันเลื้อยอยู่บริเวณกองขยะหลังโรงเรียน
พอจับได้แล้วเรียบร้อยก็เขาเรียกว่ายังไงใช้ถุงเท้าครอบหัวมัน
ถุงเท้าแบบไม่ให้มันมองเห็นใช่ไหม
ด้วยนะคะปกติเราจะเห็นใส่กระสอบใช่ไหมคะ
แต่นี่คือใช้วิธีการเอาถุงเท้าครอบหัวมัน
คือเขาเอาไปไว้ตรงหลังรถเพราะว่าอะไรรู้ไหม
กระสอบไม่พอใส่ ตัวใหญ่มาก จริง มันใหญ่มาก
คุณดูท้องมันอะมันต้องกินแล้วแน่ เออเป็นไปได้
กำลังช่วงของการย่อยแล้วก็เลยมาซุกตัวอยู่ในกองขยะ
ก็เป็นอย่างนั้นแหละคุณผู้ชมทีนี้พอจับได้แล้วนะคะ
ก็นำตัวไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
คุณสัญชัยบอกว่าผู้ที่พบเห็นงูตัวนี้ก็เชื่อว่า
งูตัวนี้มันอาจจะตกใจที่โดนทำลายรังของมัน
เพราะอะไรเพราะว่าทางโรงเรียนได้จ้างรถแบ็คโฮลมาปรับหน้าดิน
กองขยะหลังโรงเรียนนะคะคุณสัญชัยยังบอกอีกว่างูตัวนี้แหละ
ที่เคยแอบมากินหมากินแมวของชาวบ้านอยู่หลายครั้ง

คือเราก็ไม่ได้อยากจะไปทำร้ายมันหรอกแต่บางทีการทำความสะอาดปรับพื้นที่
อาจจะไปโดนรังมันโดยไม่ได้ตั้งใจมันก็คงจะต้องหาวิธีปกป้องตัวเอง
แต่ท้ายที่สุดแล้วมนุษย์ก็จะต้องช่วยเหลือมันให้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
สงสัยถุงเท้าออกมาจากไหน

ทำไมดิฉันสงสัยอะไรเยอะจัง
ของใหม่หรือของใช้แล้ว แบบคิดไม่ทันเอาถุงเท้าครอบหัวดีกว่าทำไงดี

มันไม่ไหวติงเลยนะ เหมือนโดนมนต์สะกด
ค่ะ ดิฉันชอบสงสัยอะไรแปลกๆ ดี
ดีเป็นการ สังเกต เออข้ามมันไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขา งูเนี่ยเราฝาก